คุณผู้ชมคะราชรสที่ใช้ในขบวนพระอิสริยยศพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก

ได้รับการบูรณะซ่อมแซมและพร้อมใช้การได้
ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพแล้วนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
แกะสลักลงรักปิดทองประดับประดาด้วยกระจกสี
อย่างวิจิตรงดงามตามแบบราชสำนักของราชรสพระนำ
และราชรสเชิมพระโกรธนี้
พร้อมร่วมริ้วขบวนพระอิสริยยศอย่างสมพระเกียรติ
ของพระศพสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายก
ซึ่งถูกต้องตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณกาล
ลายอันนี้มันก็จะมีเกี่ยวประกอบกับทางฐานานุศักดิ์ของการวางลายนะคะ
ในส่วนประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระหนก นาคนะคะหน้าราชรส
หรือกระหนกหางนาคตรงส่วนปลายของราชรถนะคะ

เพราะฉะนั้น ลวดลายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาจากองค์ประกอบของลายไทย
ราชรสพระนำแท่นฐานอาจกลีบบัว
เป็นที่นั่งสำหรับพระอ่านพระอภิษฐรรมนำพระศพ
ด้านข้างประกอบด้วยลวดลายเสียนนาค
ส่วนปลายแกะสลักลายกระหนกหางนาค
ส่วนราชรสเชิญพระโกรธนั้นจะมีแท่นสี่เหลี่ยมรองรับพระโกรธ
ด้านหน้าสลักกระหนกเสียนนาคและด้านหลังกระหนกหางนาค
โดยราชรสทั้งสององค์นี้ปรากฏในหลักฐานทางจดหมายเหตุ
ว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก
เดิมใช้ในพระราชพิธีทางพระพุทธศาสนา
ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ แปด
ได้นำมาใช้ในริ้วขบวนพระอิสริยยศเชิญพระโกรธสมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเอ็ด
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และได้ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันรวม แปด พระองค์
ก็นับว่าเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่ เอ่อ เราได้มีโอกาสนะคะ
ที่จะได้ถวายถวายงานสำคัญสำคัญที่ใช้ในพระราชพิธี
ทุกครั้งที่มีงานพระราชพิธีสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการบูรณะแล้วก็ซ่อมแซม
เพื่อใช้ในการพระราชพิธีเสมอมา
การเวลาที่เนิ่นนานมาเกือบหนึ่งร้อยปี
ไม่ได้ทำให้ความสง่างามและมนต์ขลังของราชรถทั้งสององค์นี้ลดน้อยลงแต่อย่างใด
มีเพียงบางส่วนที่ชำรุดและได้รับการบรรณะซ่อมแซมจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
เพื่อให้คงความงดงามและสมบูรณ์พร้อม
สำหรับการอัญเชิญพระโกรธสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังฆปรินายกอย่างสมพระเกียรติ